ข่าวนี้ขอแบบสยองก่อนขอขนลุกขนพองก่อน
ถ้าเกิดว่าเป็นพี่เบิร์ตเป็นพี่ก๊อฟเป็นคุณผู้ชม
ต้องมาอยู่ในบ้านเอื้ออาทรที่ห้องข้างเขาเลี้ยงน้องหมา

แล้วปรากฏว่าเห็บหมัดเต็มเลยค่ะ
ภาพมา แล้วเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คืออะไร
ขาเขาเนี่ยเป็นแผลแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเขาแพ้พิษของพวกเห็บหมัดเนี่ย
แล้วมันก็กลายเป็นความสกปรกที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม

เป็นยังไงคะคนเลี้ยงสุนัขอย่างคุณทัศนัย
คือผมคือน้องหมาผมมันไม่ได้มีเห็บมีหมัดหรอก
แต่ผมก็เอาวิธีการคือก็พาไปรักษาไปดูแลแหละ ทายง ใช่
มันก็มีวิธีการที่ไม่ให้มันมีเห็บ

ในเฟซบุ๊กนะคะชื่อปทุมธานีที่นี่มีแต่เรื่อง
เอามีแต่เรื่องจริงค่ะเขาก็โพสต์ภาพ
แล้วก็บอกว่าสยองหญิงวัย สี่สิบสาม ปีเป็นแผลเต็มตัว

เพราะผู้พักอาศัยข้างห้องนำสุนัขขึ้นมาเลี้ยงภาย
โครงการบ้านเอื้ออาทรกมสี่สิบสี่แล้วไม่ดูแล
ปล่อยให้สุนัขตายคาห้องพัก

ด้านนิติบุคคลมีการฉีดพ่นยาฆ่าเห็บแล้วสามครั้ง

โอ้โหคุณผู้ชมแล้วก็มีคนมาโพสต์อีกนะ
บอกว่ามันจะเกินไปอีหลีอยู่ยากเด้
เห็บหมัดครับพี่น้องข้างห้องคอยนี่แหละ
จะย้ายห้องผัวก็ตกงานปวดหัวดิ
คือเนี่ยเขาก็โพสต์หลายคนโพสต์ถึงความเดือดร้อนนี้
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะอ่านโพสต์แล้วก็เห็นใจ
เลยไปเลยไปที่บ้านเอื้ออาทร
ที่ตึกยี่สิบชั้นสองตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีไปเจอผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ชื่อว่าคุณวาสนาสุภาพันธ์อายุสี่สิบสามปี
แล้วตอนภาพที่เราไปเห็นนักข่าวไปเห็นภาพแรกคืออะไรรู้ไหมคุณ
คือเขากำลังเอาฟอกกี้แล้วข้างในฉีดแบบ
ยาฆ่าข้างในเป็น พวกยาฆ่า เห็บหมัด อ่าอ่าอ่า
กำลังไล่ฉีดไปตามพื้นนี่นี่ภาพนี้ เนี่ย

แล้วเธอเนี่ยก็เอาแผลที่ผู้พองที่ขาเนี่ยให้ดู
ว่าเนี่ยหมอบอกว่าแพ้พิษสัตว์
เธอเล่าให้ฟังนะว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจาก
คนที่พักอยู่ห้องข้างนำหมามาเลี้ยง
แล้วก็ไม่ดูแลความสะอาด
พามันไปอาบน้ำไม่ได้แปลงขนอะไร

นิติบุคคลมาฉีดพ่นยาแล้วสามรอบ

ข่าวเราไปถ่ายมาก็เจอเนี่ยเดินดุ๊กดิ๊กอยู่แบบนี้

แล้วทุกวันนี้เธอใช้ชีวิตลำบากมากนะคุณ

คือกลัวไงกลัวเห็บหมัดมันจะเข้าไปในห้อง
แล้วห้องเธอมีลูกน้อยอายุเดือนนึง

ขนาดห้องอื่นในชั้นเนี่ยยังขนาดนี้

เพราะว่าไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นนะที่เดือดร้อนเนี่ย
ยังมีห้องอื่นในอาคารนี้
มันได้รับผลกระทบหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้อ่านเรื่องนี้แล้วก็ขนลุกนะคะ

เดี๋ยวให้หน่วยงานเข้าไปช่วยดูแลหน่อยนะคะ

เรื่องสุข อนามัยล้วนเลยค่ะ อืมครับ